ผู้ว่าฟังไปเมื่อสักครู่นี้เป็นรอบเช้า

นายนรงศักดิ์โอสธนากร ผู้ราชการจังหวัดเชียงรายแถลงความคืบหน้า
การค้นหาสิบสามชีวิตทีมหมูป่าเพิ่มเติมแถลงเมื่อช่วงเย็น
เป็นผลปฏิบัติงานโดยความร่วมมือของหลายหน่วยงาน
การร่วมมือกันของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ร่วมกับกรมชลประธานสามารถปิดช่องน้ำที่ห้วยดั้ง
เป็นห้วยน้ำดั้งนะฮะบริเวณดอยผาหมีทำให้น้ำทั้งสองสาย
ตอนนี้ไม่ไหลเข้ามาในถ้ำแล้วค่ะอ่า
อย่างนั้นมันไหลมาจากที่อื่นด้วยนะครับ
ภารกิจของหน่วยซิลที่เข้าไปในถ้ำสามารถเข้าไปได้ใกล้เคียงกับช่วงเช้า
ความคืบหน้าผลการวางเบสไลน์และแขวนถังอากาศประสบความสำเร็จ
โดยจะวางทุกช่วงแปดร้อยเมตรระหว่างโถงสามจนถึงจุดสามแยกภายในถ้ำ
ทีมของ กรมอุทยาน ร่วมกับกรมชลประทานนะครับ
ที่ไปปิดช่องน้ำที่ห้วยน้ำดั้น ตรงดอยผาหมีนะฮะ น้ำที่เข้ามาทั้งสองสาย ไม่มีน้ำไหลเข้ามาอีกแล้ว แล้วก็ราษฎรที่อยู่แถวนี้ส่วนใหญ่ก็ยืนยันว่า ห้วยน้ำดั้นเนี่ยเป็นลำน้ำแห่งหนึ่งที่ ทำให้น้ำไหลเข้ามาในถ้ำนะครับอันนี้เราปิดแบบถาวร ได้ในช่วงนี้ไปแล้วผลอีกอันหนึ่งก็คือ
ไม่ต้องถามว่าไปถึงไหนตำแหน่งผมยืนยันว่าตำแหน่งเดิมหรือใกล้เคียงกับเดิมที่พูดเมื่อเช้าแต่สิ่งที่ความคืบหน้าคือการวาง baseline ไปแล้วก็การแขวนขวดอากาศนะครับขวดออกซิเจนไปประสบความสำเร็จมากเพราะว่าท่อออกซิเจนที่นำเข้ามาล็อตหลังก็ตอนนี้ก็เข้าไปติดตั้งนะครับก็

รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ก็ได้เล่าถึงการจัดการน้ำที่ไหลจากห้วยน้ำดัง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ระดับน้ำในถ้ำลดปริมาณช้าลง เพราะว่าเป็นน้ำธรรมชาติที่จะเติมปริมาณน้ำในถ้ำล่าสุดมีชาวบ้านดอยผาหมี หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ มาร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการทำฝาย

แล้วก็จะช่วยเบี่ยงทางน้ำ

ก็จะไม่ไหลเข้าไปในถ้ำหลวงอีกแล้วค่ะ

ทำเบนทางเบี่ยงของน้ำ
ให้มันหลุดออกจากโพงตรงนั้นไปนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนะครับผมเรียนเหล่านี้นะครับว่า
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากกรมชนประธาน
ก็ช่วยกันทั้งคืนนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ
ตรงนี้เป็นภาพที่เข้าไปทำงานกันนะครับเมื่อคืน

เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยมันต้องทำแยกกัน
เราต้องเราเราเลยต้องทำฝ่ายเนี่ยสองตัวนะครับ
แล้วก็ต่อท่อเข้าไปต่อท่อเข้าไปตอนนี้ท่อต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าขาดช่วงปลายประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเอง
มันก็จะพ้นโพงที่สองนะครับแต่โพงที่หนึ่งเนี่ยพ้นไปหมดแล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกแค่จุดจุดหนึ่งนะครับที่จะกันน้ำออกไปนะครับ
แล้ววันนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านที่ดอยผาหมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ
เขาก็ไปช่วยกันกับพวกเจ้าหน้าที่เรานะครับไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กรมอุทยานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมชลประทานนะครับก็อยู่ในพื้นที่
เมื่อคืนก็เลิกกันดึกนะครับสี่ห้าทุ่มแต่ฝ่ายสองตัวเสร็จเรียบร้อย
วันนี้นะครับก็ไปต่อยอดต่อท่อท่อก็เรียบร้อยหมดนะครับ
เพื่อช่วยหน่วยซิลข้างในนะครับหรือว่าช่วยของการสูบสูบน้ำข้างในเนี่ยอีกแรงหนึ่งนะครับ
ด้านพลตรีสุภโชคธวัฒนภิรชัยรองแม่ทัพภาคที่๓
เปิดเผยเรื่องการสำรวจโพรงถ้ำนะครับ
บอกว่าล่าสุดพบความเป็นไปได้หกโพรง
โดยโพรงหนึ่งสามารถเข้าไปได้ถึงสี่ร้อยเมตรนะฮะ
โพรงหนึ่งก็เข้าไปได้ห้าสิบเมตร

ลงไปได้อีกส่วนสี่โพรงที่เหลืออยู่ระหว่างการสำรวจนะครับ
ส่วนการลำเลียงเครื่องมือในการเจาะถ้ำได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด
ลำเลียงเครื่องมือหนักโดยลำเลียงไปแล้วสามเที่ยวบิน
ถ้าอากาศดีก็จะสามารถลำเลียงเพิ่มได้อีกหนึ่งรอบนะฮะ
ก็จะพยายามเจาะให้ได้ภายในคืนนี้แต่หากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย
การใช้อากาศยานในการลำเลียงเครื่องมือก็จะต้องถอดประกอบ
แล้วก็ใช้คนลำเลียงเดินขึ้นไปแทน ก็จะเสียเวลาเยอะเลยนะครับ ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้น ด้านพลตรีบัญชาดุริยพันธ์
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ดกล่าวว่าเจ้าหน้าที่จากมณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ด
ได้ใช้แม็คโครหัวเจาะทลายถ้ำเพื่อเป็นการพร่องน้ำ
โดยที่ผ่านมาได้ทะลวงถ้ำปีกซ้ายและปีกขวาเมื่อเสร็จแล้วจะไปทลายถ้ำ
ที่มีน้ำขังเพื่อเป็นการพร่องน้ำห้าลิตรต่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเดินเครื่องไปแล้วกว่าหกสิบชั่วโมง
ส่วนกรณีที่หลายคนสงสัยเรื่องระบบร่างกายมนุษย์ที่ติดอยู่ในถ้ำเกือบสิบวันนะครับ
ราชการจังหวัดเชียงรายอธิบายว่าร่างกายมนุษย์จะใช้พลังงานของตัวเองที่กักเก็บไว้
ระบบน้ำย่อยจะไม่ออกมากัดกระเพาะร่างกายจะใช้พลังงานที่มีอยู่จากไขมันกล้ามเนื้อ
และยังย้ำว่าก่อนเคลื่อนย้ายทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากภายในถ้ำเมื่อหาเจอนะครับ
ก็จะต้องส่งทีมแพทย์เข้าไปประเมินอาการก่อนหากร่างกายไม่พร้อมต่อการเคลื่อนย้ายแพทย์จะต้องการ
แพทย์ก็จะรักษาเบื้องต้นอยู่ในถ้ำก่อน นะฮะ ค่ะ
ก็จะให้อาหารที่มีพลังงานสูง ซึ่งเชื่อว่าทีมหมูป่าอะคาเดมี่ณขณะนี้ยังปลอดภัยดี
ถามว่าจะเคลื่อนย้ายได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้นะผมเคยกลับเรียนพวกเราไปหนหนึ่งแล้วว่า
ก่อนที่เราจะเคลื่อนย้ายเนี่ยเราต้องส่งทีมแพทย์เข้าไปเมื่อวานก็มีคนถามเยอะแยะนะครับว่า
มีหมอดำน้ำได้มีไหมจริงมีครับอยู่ในทีมแล้วนะฮะ
ก็คงจะเข้าไปดูใกล้ใกล้แล้วก็ดูว่าน้องเขาไหวไหมจนกระทั่งแขนขา
พอจะขยับขยื่นแล้วดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งเราถึงจะทำการเคลื่อนย้ายได้นะครับ
ไม่ว่าจะผ่านทางเข้าหน้าออกหน้าหรือจะผ่านทางปล่องอะไรก็ตามที่ทางกองทัพบก
ในการช่วยขุดหาหรือเจาะตรงนั้นเพราะฉะนั้นช่องทางต่างเหล่านี้ต้องได้รับการประเมินชัดเจน
จากในแพทย์ที่ดูแลชัดเจนว่าเคลื่อนย้ายน้องเขาได้แล้ว
เราถึงจะเคลื่อนย้าย วันนี้ซีลก็เสริมกำลังพลในช่วงบ่ายนี้เข้ามาอีก ยี่สิบ นาย
นะครับมาจากกองทัพเรืออีกยี่สิบนายนะครับนี่คือความตั้งใจของพวกเรา
ในการที่จะทำหาน้องสิบสามคนเขาได้ในเร็ววันนะครับผมก็เชื่อว่า
พวกเราความตั้งใจของพวกเรานะครับสิ่งที่พวกเรามีความตั้งใจมากมาก
ผมเชื่อว่าน้องเขายังอยู่ดีมีปกติสุขอยู่นะครับแล้วเชื่อว่าในระยะเวลาอันใกล้
เราน่าจะหาเขาพบนะครับอันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
เราจะประสบความสำเร็จในภารกิจนี้นะครับก็ขอให้พวกเราสวดมนต์ให้น้องเขาด้วยนะครับ
สวดมนต์ทุกที่ทุกทางและความตั้งใจสืบข่าวสวดมนต์ให้น้องเขาอยู่ดีเป็นสุขนะครับ